เอาล่ะช่วงแรกนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันดีกว่า
สัมผัสอากาศที่มันหนาวเย็น
ไปดูดอกพญาเสือโครงครับ
โอ้โหมันชมพูชมพูไปทั้งหมู่บ้าน
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
นี่ ไปบ้านผมแต่ดูบรรยากาศโดยรวมแล้ว ไปบ้านคุณชนะ

เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะคะสวยเหมือนสกุระเลยค่ะ
นี่ยิ่งดูจากภาพมุมนี้นึกว่าแถวชนบทของญี่ปุ่นนะ

ชื่อมันจำยากนะ

พี่บอกได้เลยนะว่าโลกของเขานั้นเป็นสีชมพู

แม่เนี่ยไปดูบรรยากาศแบบนี้
ความเป็นชมพูคุณผู้ชมครับ
แล้วก็อากาศบริสุทธิ์กันที่บ้านใหม่ร่องกล้านะครับ
ตั้งอยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลก
ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีต่อใจดีต่อสุขภาพ
พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเมืองหลวงฟันและขุนมากมาย

เมืองหลวงฟันและฝุ่นมาก
ไม่ต้องแล้วไปพิศนุโลกดีกว่า
พิศนุโลกจะได้เจอกับอากาศดีแบบนี้
โอ้เขาบอกว่าความสวยงามนี่มันเหมือนกับภาพที่วาดเอาไว้เลยนะครับ

โอ้โหไปกันเถอะเพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้เย็น
แล้วก็เย็นสบายนะถ้าหากว่าใส่เสื้อหนาไปหน่อยแล้วก็

แต่สำหรับใครที่ดันใส่เสื้อกล้ามไปหนาวแน่นอน

อันนี้ถือว่าหนาวนะต้องใส่แขนยาวนะ

แต่ถ้าเกิดว่าช่วงสายแล้วก็มันจะเริ่มอุ่นขึ้นมาหน่อย

แต่อากาศก็ยังเย็นดีอยู่พอดี
พอดีผมว่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบสององศาเซลเซียส

จูงลูกจูงหลานจูงคุณภรรยาคุณแฟน
ไปดูดอกพญาเสือโครง
อารมณ์ก็เหมือนกับได้ดูดอกสากุระที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
กำลังเบ่งบานเลยงามไปทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ตอนนี้ครับมองไปทางไหนก็มีแต่สีชมพู มันเป็นสีชมพู
ให้หัวใจของเราได้รู้นี่นักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะ
ไปพักกันที่โฮมสเตย์ในหมู่บ้านกันอย่างคึกคัก
เสือโครงที่เป็นสีชมพูชมพูมองนี่ยังกะดอกสากุระ
อย่างที่บอกไปกันได้ในตอนนี้เลยนะครับที่บ้านใหม่ร่องกล้าอำเภอนครไทย
จังหวัดของทางญี่ปุ่น ไม่ต้องไปไกลต่างประท่งต่างประเทศ
แค่พิศนุโลกเนี่ยคุณก็จะได้เห็นวิวที่มันเป็นแบบธรรมชาติ
คือต้องบอกนะคุณผู้ชมบางทีเราออกไปนอกเมืองหน่อย
ออกไปเห็นอากาศบริสุทธิ์ออกไปดูต้นไม้ธรรมชาติ
มันสดชื่นนะกลับมาทำงานต่อมันรู้สึกว่าเราเติมพลังในชีวิตไปแล้ว
ใช่เขาว่าคนเรานะต้องออกไปท่องเที่ยวนะ
มันจะเป็นการไปเปิดประสบการณ์ไปหาแรงบันดาลใจ
เมืองไทยของเราเนี่ยแต่ละฤดูกาลก็จะมีความสวยงามที่ต่างกันไป
แบบนี้หาโอกาสไปได้เลยนะคะ
วันหยุดสุดสัปดาห์น่าจะไปนะเพราะว่าถ้าคนที่อยู่ตามเมืองหลวงทั่วไป
โอ้โหเจอแต่ฝุ่นเจอแต่ควันหนีไปเลยไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ชนบทบ้าง
จะได้เจอกับอากาศที่มัน ดีนะคุณเราได้แบบไปหายใจแบบเต็มปอดขึ้นอะ
ใช่ สดชื่น จริงๆ นะคะอืมรู้สึกสดชื่นจริงๆครับ